คุณผู้ชมคะข่าวนี้สดร้อนคืนนี้เลยค่ะ
ตำรวจสอนอทองหล่อได้รับแจ้งจากหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
ว่ามีเหตุยิงกันตายในคอนโดมิเนียมชั้นเก้าซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ
ทั้งกู้ภัยทั้งนิติเวศทั้งตำรวจก็ไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์ก็คือมีผู้ชายคนนึงจับลูกเมียเป็นตัวประกันและยิงแม่ตัวเองจนเสียชีวิต
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้จับเมียตัวเองนะคะแล้วลูกสองคน
ลูกสาวเพิ่งสองขวบเองลูกชายเจ็ดขวบจับเอาไว้เป็นตัวประกัน
ผู้ชายคนนี้ยังดูเมาอยู่เลยอะค่ะนี่นะคะแต่ข้างตรงนั้นมีศพคุณแม่ของเขา
อายุเจ็ดสิบใส่เสื้อสีขาวนอนจมกองเลือดคว่ำหน้าอยู่ค่ะ
ก็ต้องเกลี้ยกล่อมกันน่ะนะคะคือตำรวจให้คนขับรถของผู้ก่อเหตุไปช่วยคุย
ไปช่วยเกลี้ยกล่อมสุดท้ายผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ก่อเหตุวางปืน
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวค่ะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นผู้ก่อเหตุเป็นชายชาวจีนสัญชาติไทย
ใช้ปืนเก้ามอมอยิงแม่ตัวเองซึ่งเป็นชาวจีนเหมือนกันครับแม่เสียชีวิตนะคะ
สภาพศพถูกยิงเข้าที่หน้าท้องสองนัด ในห้องพักมีปืนอีกสามกระบอก
มีเสื้อเกราะด้วยนะคะตัวหนึ่งล่าสุดตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุไปสอนอทองหล่อ
ทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่น เห็นท่าทีของผู้ก่อเหตุเหมือนคนเมาจริงๆอะ
ครับ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะนักข่าวของเราบอกว่าผู้ก่อเหตุยิ้ม นะคะ ไม่รู้ ยิ้ม
ยิ้มเหมือนไม่สะทกสถานอะไรหรือว่าเมาอะไรก็ไม่แน่ใจ
เนี่ยค่ะ พาไปที่สอนอทองหล่อ นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ
นำตัวลงมา คุณผู้ชมดูหน้าค่ะ
เห็นไหมคะเหมือนอมยิ้ม แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเขาเมาอะไร
แต่ตำรวจบอกเมานะคะตอนไปจับตัว แต่เป็นชาวจีนใช่ไหม
เป็นชาวจีนค่ะ สัญชาติไทย นี่นะคะแต่สัญชาติไทย
ดูหน้าอีกทีนึงนะคะนี่ค่ะจากการสอบปากคำเบื้องต้นนะคะ
ปมเหตุเขาบอกว่าเป็นความเครียดสะสมโดนแม่กดดัน
โดนแม่บงการเรื่องของการทำธุรกิจเจ้าตัวทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานพลาสติกอยู่ที่อำเภอสามโคก
ตอนเกิดเหตุดื่มมาเขาบอกว่าเขาเมาเหล้า
แล้วทะเลาะกับแม่ในห้อง ก็เลยโมโหบันดาลโทษะ
เอาปืนยิงแม่ของตัวเองจนตายแม่ตายอยู่ที่นั่นเลย
จับลูกเมียเป็นตัวประกันด้วยนะคะอันนี้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ
เพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยสดร้อนเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางตำรวจนะคะ
สาเหตุที่แท้จริง เดี๋ยวหลังจากนี้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ ครับ

ใช่ค่ะลูกยังเล็กอยู่เลยลูกสาวสองขวบลูกชายเจ็ดขวบค่ะ